มาต่อกันที่เรื่องของแม่เด็กอายุสิบสองปีนะคะ
เสียชีวิตจากการที่เข้าไปในพื้นที่เก็บไม้พยูง
ไม้พยุงเป็นไม้อะไรเป็นไม้ของกลางนะคะ
จากการกระทำความผิดเกี่ยวกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
อยู่ในพื้นที่อำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานี
คือเด็กคนนี้เข้าไปในพื้นที่นะคะแล้วก็ถูกไฟฟ้าช็อต
ไฟฟ้านี่เป็นไฟฟ้าที่เจ้าหน้าที่เขาปล่อยไว้เพื่อที่จะล้อมของกลางไง
คือรั้วเป็นรั้วไฟฟ้าถูกไหมคะพอเข้าไปปุ๊บมันโดนช็อต
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้แม่ตั้งข้อสังเกตว่า
ของกลางเป็นไม้แค่นี้ทำไมจะต้องเอาไฟฟ้าถึง
เอาไฟฟ้ามาล้อมทำไมไม่ให้คนเฝ้าล่ะ
รวมทั้งตอนไปเปิดโลงของลูกบอกว่าเห็นรอยช้ำที่ใบหน้าเต็มไปหมดเลย
เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะโดนทำร้ายก่อนที่จะถูกไฟช็อตหรือเปล่า
นั่นแหละนะคะซึ่งคุณแม่ที่เข้ามาร้องเรียนคือนางอุไลทันวิมานะคะ
เป็นแม่ของเด็กชายอายุ สิบสอง ปีค่ะที่เข้าไปในพื้นที่เก็บของกลาง
เป็นไม้พยุงบริเวณด่านป่าไม้อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะคะจังหวัดอุบลราชธานี
คือเวลาที่เขาไปเขาไปกันสามคนนะคะ
แต่ว่าถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตในคนเดียว
อีกสองคนเนี่ยตอนแรกพยายามที่จะช่วยนะแต่ว่าช่วยไม่ทันจริงนะคะ
วิ่งกลับบ้านไปก่อนแล้วก็ไปบอกให้ผู้ใหญ่มาช่วยเนี่ยนะคะ
โดยผู้ที่เป็นแม่ตั้งข้อสังเกตหลายอย่างเช่น
ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องล้อมรั้วถึงขั้นใช้ไฟฟ้าแทนการใช้ยามมาดูแลของกลาง
ตั้งข้อสังเกตถึงสภาพศพของลูกชายด้วยนะคะ
ตอนที่ไปเปิดโลงดูบอกถูกทำร้ายก่อนถูกไฟฟ้าช็อตหรือเปล่าเนี่ย
โดยผู้เป็นแม่ร้องเรียนไปยังสื่อต่างขอความเป็นธรรม
และเข้าแจ้งความต่อตำรวจแล้วด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
คือวันที่ สิบเก้า ตุลาคม
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร

ย้ายไปอยู่เป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
ที่เก้าอุบลราชธานี
ออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ
ทำไมรั้วไฟฟ้าเนี่ยทำไมถึงต้องใช้รั้วไฟฟ้า
แล้วทำไมในคืนวันเกิดเหตุ
ไฟฟ้ามันไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้าออกไป

ถ้าเป็นมนุษย์หรือสัตว์ป่า
เข้าไปในพื้นที่นี้ไฟฟ้ามันจะตัด

แต่อันนี้มันไม่ตัดมันกลายเป็นช็อตลูกเขาตาย
ใช่นะคะท่านอธิบายแบบนี้นะคะ
หากมีสัตว์หรือคนไปถูกรั้ว
จะถูกไฟดูดแต่มันก็จะตัดก่อนไม่ให้ถึงตาย

ยามวันนั้นก็อยู่มีสองคน
ได้ยินเสียงสุนัขเห่าดังมาจากด้านหลังของรั้ว

กระทั่งวันรุ่งขึ้นมารู้ทีหลังว่ามีเด็กดูดถูกไฟดูดจนเสียชีวิต
เหตุที่มันไม่ตัดเพราะมันช็อต

ส่วนที่ต้องใช้รั้วไฟฟ้าแทนคนเฝ้าเนื่องจากเจ้าหน้าที่มีน้อย

ป้องกันการลักลอบการทำผิดกฎหมาย
ก็เลยต้องใช้ไฟฟ้ามาเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งนะคะ
พร้อมเปิดเผยว่าที่ใช้รั้วไฟฟ้าในช่วงกลางคืน
เพราะมีคนร้ายแอบไปขโมยของกลางอยู่บ่อย

ส่วนเรื่องของการเยียวยาผู้เสียชีวิตเบื้องต้นนะคะ
ช่วยเหลือค่าทำศพครอบครัวนี้ไปสามหมื่นตอนแรกนะ

แต่เงินจำนวนหนึ่งแสนบาทซึ่งเขาเตรียมอยู่นะ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมไว้ให้แล้วตามหลักมนุษยธรรม
ครอบครัวผู้ตายบอกไม่รับแต่จะขอรับมากกว่าหนึ่งล้านบาท
ก็เลยจะต้องชะลอไว้ก่อนนะคะเพราะว่าขอมากกว่าที่เรามีอยู่นะคะ
ส่วนทางคดีความคืบหน้าตอนนี้พันธ์ตำรวจเอก
เสวกโพนทันผู้กำกับการสพนาจลวยเปิดเผยว่า
พนักงานสอบสวนเรียกตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ที่ทำหน้าที่ยามในคืนวันเกิดเหตุ
มารับทราบข้อกล่าวหาไม่ได้เจตนาฆ่า
แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และรวบรวมพยานหลักฐานส่งฟ้องนะคะภายในหกสิบวัน
ขณะเดียวกันในสมบัติสิงสาวแหนะคะ
เป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยหกแก้งเรือง
เขาแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กที่เสียชีวิตเหมือนกันนะ
ก็ต้องแจ้งเด็กที่เสียชีวิตรวมทั้งเพื่อนที่เข้าไปรวมสามคนในข้อหา
ร่วมกันบุกรุกและร่วมกันพยายามลักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
คุณผู้ชมก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ

ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปในพื้นที่ที่เขาห่วงห้ามเนี่ยก็อย่าเข้าไปเลยนะคะ